ชาวบ้านย่านสัมพันธวงศ์กรุงเทพเขาฝากมานะคะ ฝากงานถึงรัฐบาลชุดใหม่หน่อย
แก้ปัญหายาเสพติดและคนเร่ร่อนให้ทีได้ไหม ถ้าจำได้ก่อนหน้านี้เราเพิ่งจะอ่านข่าวกันไปที่ว่า
มีคนเร่ร่อนอยู่ก็เดินมาแทงคนเร่ร่อนเร่ร่อนอีกคนหนึ่งที่นอนอยู่อะ
แทงเข้าไปจนเขาเสียชีวิตเลยแล้วตัวเองก็บอกว่าต้องต้องกำจัดคนแบบนี้
คือชีพจรอ่อนแล้วแล้วก็เสียเลือดมากด้วยค่ะ
อย่าหลับเด้ออายเด้อ บ้าพัดพัดแห้งๆหล่ะ พัดแรงๆให้มันลง พี่พี่ พี่ อย่าเพิ่งมาคุย
คุณผู้ชมจะได้ยินเสียงชาวบ้านอะเอาแต่เรียกบอกอย่าหลับนะพี่อย่าเพิ่งหลับ
รถพยาบาลกำลังมาตื่นมาคุยกับผมก่อน
ก่อนอย่าเพิ่งหลับอยู่อย่างนี้ค่ะ
คือชาวบ้านช่วยกันประถมพยาบาลแล้วก็เรียกให้เจ้าหน้าที่สำนักระบายน้ำคนนี้เนี่ย
ไม่ให้หลับเพราะกลัวว่าถ้าหลับไปแล้วเนี่ย
กลัวจะไม่ตื่นเพราะชีพจรเขาอ่อนมากแล้วแล้วเลือดเนี่ยเสียเลือดไปเยอะมากนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ซอยวัดปฐุมคงคาบริเวณท่าน้ำสวัสดี
ใกล้กับป้อมตำรวจสนปทุมคงคาริมถนนทรงเสริม ที่เขตสัมพันธวงศ์นะคะ
ทุ่มหนึ่งกันยายนคุณดูเลือดค่ะเลือดคืออาบทั้งตัวเลยนะคะ
หลังเกิดเหตุนี้เจ้าหน้าที่กู้ชีพก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเลย
ส่วนคนก่อเหตุตำรวจก็จับได้ทันควันเหมือนกัน

คนเจ็บชื่อคุณโอ๊ปนะคะอายุยี่สิบสามปี
พี่พลเมืองดีเป็นพี่พนักงานกวาดถนนค่ะ

คุณโอ๊ปเนี่ยพอถูกแทงเสร็จก็พยายามจะเดินไปขอความช่วยเหลือตำรวจที่ป้อม
เพราะว่าตรงนั้นมีป้อมตำรวจอยู่แต่พอดีตำรวจออกเวรแล้วอะค่ะ
ทุ่มก็เลยไม่เจอใครมาเจอเธอ
ซึ่งเธอเองจริงออกเวรแล้วเหมือนกันนะคะ
แต่เธอเห็นแบบโอ๊ยเลือดโชคมาขนาดนี้อะ
เธอบอกเธอทำสุดความสามารถเลยงัดทุกความรู้ทุกความเข้าใจที่มีเกี่ยวกับการห้ามเลือดอะ
เอามาช่วยห้ามเลือดอย่างสุดกำลังระหว่างรอกู้ชีพกู้ภัย
ระหว่างช่วยเธอก็สอบถามข้อมูลคร่าว
ได้ข้อมูลมาว่าถูกคนเร่ร่อนติดยาใช้มีดไล่แทงโดยที่ไม่รู้จักกันมาก่อน
ก็คือต้องห้ามเลือดให้เขาก่อนห้ามเลือดให้เขาแล้วก็เขาจะหลับ
ก็ต้องพยายามคอยเรียกเขาตลอดเพื่อไม่ให้เขาหลับ
เพราะว่าชีพจรเขาเริ่มต่ำลงต่ำลงต่ำลงเรื่อย
แล้วเขาบอกว่ามันเริ่มชาชาหมดแล้วไม่ไหวแล้ว
เขาโดนแทงตรงไหนคะ โดนแทงตรง
ไอ้หน้าอก มันเลยตัดโค้งหัวใจขึ้นมานิดนึงเส้นเดียวแค่เส้นเดียวเองค่ะ ค่ะ

ใช่ค่ะต้องต้องต้องรอโทรเรียกรถโรงพยาบาลอย่างเดียว คุยกับพนักงานกวาดถนนของกรุงเท
คุณโอ๊ปคนเจ็บเนี่ยเป็นคนดีเหล้าไม่ดื่ม

บอกตอนนี้รู้สึกหวัดกลัวมากเลยอะ
คือมันไม่ใช่แค่พนักงานนะที่ต้องหวาดกลัวหรือต้องระวังตัว

คุณเดินอยู่ดีอยู่จะมาโดนแทงแบบนี้

แล้วตรงจุดเกิดเหตุเขาบอกว่าคนเร่ร่อนในพื้นที่เยอะมาก

และคนเหล่านี้ไม่ได้เกรงกลัวตำรวจเลย

จุดเกิดเหตุก็อยู่ใกล้กับป้อมตำรวจสอนอปฐุมคงคาแท้
ก็ยังก่อเหตุได้หน้าตาเฉย

เขาก็เตือนกันว่าให้ระวังจรจัดอย่างนี้
อ่าซึ่งพูดถึงแล้วย่านเนี้ยมันมีสักกี่รายได้คะ
เยอะเยอะเยอะมาก

ค่ะ แต่จริงๆเขาก็รู้ว่าเราเป็นเจ้าหน้าเป็น

จะไปเถียงไม่ต้องไม่จำเป็นไม่ต้องไปพูดอะไรกับมัน
หลังเกิดเหตุเนี่ยตามจับคนร้ายได้ทันทีเลย
โดยเขาไปหลบอยู่ที่บ้านเช่าของตัวเองค่ะครับ

หาว่าเขาไม่มีเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟ

เขาก็เลยโมโหบันดาลโทษะ
คว้ามีดแทงไปหนึ่งครั้ง

จนเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส

จับคนนี้ได้แล้วคนอื่นล่ะ

ติดยาบ้างต้องรอให้มันเกิดเหตุ
แบบนี้ไหมถึงจะมาไล่จัดการ

เขาบอกฝากถึงรัฐบาล

ช่วยแก้ปัญหานี้ทีทั้งคนเร่ร่อน